วันนี้มีข่าวหนึ่งที่หลายคนอาจจะตกใจกันอยู่นะคะ
เมื่อมีการลงดาบพักว่าความทนายรณรงค์แก้วเพชร
โดยเป็นการลงดาบจากสภาธนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
เป็นหนังสือสั่งพักใบอนุญาตนะคะ
คือห้ามว่าความเลยหนึ่งปี
โดยเป็นกรณีที่บอกว่าทนายรณรงค์เนี่ยไปผิดมารยาททนายความเข้า
หลายคนก็ตกตกใจว่าโอ้โหห้ามว่าความหนึ่งปีนี่มันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
เขาบอกจะให้คำปรึกษาก็ไม่ได้
แล้วถ้าคดีที่ยังทำอยู่อยู่ระหว่างทำคดี
อันนี้ทำไม่ได้เลยแล้วจะ ยังไงกันต่อไป ค่ะ
เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าสภาธนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ

สั่งพักใบอนุญาตของทนายรณรงค์แก้วเพชร
ลงโทษกรณีผิดมารยาททนายความนะคะ
ซึ่งทนายรณรงค์เนี่ยไปทำความผิดมารยาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ

เป็นคดีแดงเลขที่ แปดสิบสองทับสองห้าหกสี่ นะคะ
ความผิดที่มีการแจ้งมีสามข้อ
ข้อแรกคือใช้อุบายจูงใจให้ว่าต่างหรือแก้ต่าง
หลอกลวงให้ลูกความหลงเชื่อว่าคดีนั้นจะชนะ
แต่รู้อยู่แก่ใจว่าจะแพ้
และอวดอ้างว่าตัวเองมีความรู้ยิ่งกว่าทนายความคนอื่น
ข้อที่สองคือกระทำการอย่างใดที่อาจทำให้เสื่อมเสียประโยชน์ของลูกความ
จงใจขาดนัดหรือว่าทอดทิ้งคดี
และข้อที่สามนะคะก็คือจงใจละเว้นหน้าที่
หรือปิดบังข้อความที่ควรจะแจ้งให้ลูกความทราบ
อันดีต่อทนายความค่ะ
เรื่องนี้มีความคิดเห็นจากทนายเดชากิติวิทยานันท์
บอกว่าทนายที่ถูกห้ามว่าความ
จะมีผลกระทบใหญ่หลวงที่ตามมาเลยกับคดีที่รับไว้ก่อนหน้านั้น
เพราะทนายคนนี้จะไม่สามารถขึ้นว่าความในศาลได้ทุกคดี
คำฟ้องก็ไม่ได้เขียนคำร้องส่งอุทธรณ์ส่งดีกา

ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยลูกความจะถือเป็นผู้เสียหายทันที
สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากทนายความที่ถูกลงโทษได้
ไม่ว่าจะเป็นการขอเงินคืนหรือว่าเรียกค่าเสียเวลาค่ะ
ส่วนการรับปรึกษาปัญหาคดีแล้วคิดเงินเนี่ย

การไปให้สัมภาษณ์ออกรายการแสดงความคิดเห็นทางกฎหมาย
อันนี้ทำได้เพราะว่าถือว่าเป็นการให้ความรู้
หรือว่าให้ข้อมูลในฐานะนักกฎหมายคนนึงค่ะ

ถ้าเกิดมีคำร้องเรียนเข้ามาอีก
ทางสภาเขาจะต้องมีการดูข้อเท็จจริงนะคะว่าเข้าข่ายหรือเปล่า

ก็จะต้องลงโทษกันต่อไปอีกค่ะ อืม

เพราะว่าเกิดขึ้นกับทนายดังที่หลายท่านก็รู้จักกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะ